เขาจะขึ้นศาลอุ้ยวุ่นวายตำรวจหมดเลย

เปล่าค่ะเขาจะปีนขึ้นสรรเจ้าหน้าอู่ซ่อมรถ
เขาเมาคือไปเสพกัญชามา
คุณผู้ชมแล้วก็หลอนมีอาการแบบนี้
เดี๋ยวไปดูว่าเขาทำอะไรบ้างค่ะ ครับ บอกให้หยุด คุณเนี่ยทำเอา
เจ้าหน้าที่แล้วก็เจ้าของอู่เนี่ยเหนื่อยเลยอะ ครับ ครับ เหนื่อยสิ ดูสิต้องพยายามจับกลุ่มตัวเขาให้เขาสงบให้เขานิ่งแล้วแรงเขาเยอะนะคุณ เออเขาไม่ได้แค่อาละวาดตรง
คุณสักพักไปแล้วไปรำดาบไปรำไม้ไปรำอะไรไม่รู้ แถวเนี้ยเต็ม ใช่ค่ะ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
คุยกับเจ้าของอู่ซ่อมรถหน่อยค่ะ
คุณเสกเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้นะจู่ขับกระบะมาจอด
ผมก็บอกว่าเฮ้ยผมไม่ได้ขายรถเทรลเลอร์
ผู้ชายคนนี้ก็วนไปวนมาแล้วก็คุ้มคลั่งนะคะ
เดี๋ยวลองฟังพี่เจ้าของอู่ซ่อมรถหน่อยละกันค่ะ

ไม่เป็นไร อภิชาติเกตย้อย
อภิชาติ สองคนอีกคนนึงเป็นล็อกเป็น

ไม่ได้ใช้อ๋อมีไว้เฉย

ใบกัญชาเนี่ยต้มใช่ไหม วัน

กินไปยัง กินไปแล้ว

คือตัวเขาออกอาการเยอะมาก

ดิฉันโปรยผิดไปตอนแรกดิฉันบอกว่าเขาเสพกัญชา
เขาบอกแล้วว่าเขาไม่ได้สูบเขาไม่ได้เสพ

เจออะไรบ้างมันชัดเหลือเกิน

ดูนี่อะไรคะเนี่ย ใช่ บ้อง
บ้องกัญชา มาทั้งบ้องเลยค่ะ
ทีนี้ก็เลยต้องนำตัวผู้ชายคนนี้นายอภิชาติเนี่ยขึ้นรถ
ไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักษพเมืองชัยนาธ

พวกนักเรียนแพทย์อะไรเขาก็ออกมาเรียกร้องใช่ไหม

คือมันปลดล็อกก็จริงแต่เพื่อใช้ประโยชน์ทางการแพทย์
ไม่ได้ใช้เพื่อกิจกรรมสันทนาการแบบนี้
เขากลัวจะมีคนคลั่งอะไรแบบนี้เยอะนะฮะ